ก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปดูการเปิดใจของทีมคุณป้าเจ้าของบ้าน
ตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ก็ในโซเชียลก็มีการแบ่งทีมนะ

ความเห็นมันก็มีหลายฝักหลายฝ่ายออกมาเริ่ม
แต่ว่าเอ็นเอียงส่วนใหญ่ไปทางทีมคุณป้ามากกว่า

ตอนนี้กำลังร้อนระอุทีเดียว
จากกรณีที่คุณป้าที่ไปทุบรถ

ทำให้คนติดตามเยอะมากแล้วก็แบ่งออกเป็น

ความรุนแรงแต่อีกฝ่ายเห็นใจเจ้าของบ้าน
และแถมของ
แล้วก็ใส่คือล็อกเกียร์เอาไว้ด้วยเหมือน
ที่เราไปเห็นมาเนี่ยออกมาระบุว่าที่คุณป้าเจ้าของบ้านโมโหมาก
ในเรื่องของรถที่จอดขวางเพราะว่า
คือเขาเคยมีเหตุการณ์ในอดีตที่ฝังใจเขากับบ้านหลังนี้
มีรถไปจอดขวางหน้าบ้านเขาวันที่คนในบ้านป่วยหนักคือคุณพ่อนะ
และต้องการจะพาไปที่โรงพยาบาลนะฮะต้องพาไปที่โรงพยาบาลด้วยนะฮะ
ซึ่งก็มีการบีบแต่เรียกกันถามหากันก็ไม่ได้มีเจ้าของไปเลื่อนรถ
จนคนในบ้านเสียชีวิตไปฟ้องศาล
แล้วก็มีการติดประกาศคำพิพากษาป้ายขอสาบแช่งคนที่ไปจอดรถขวางหน้าบ้านด้วย
แต่สุดท้ายก็ยังมีการมาทำแบบเดียวกันก็คือเกิดเป็นคลิปที่เกิดล่าสุด
และเมื่อคืนที่ผ่านมามีผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ระบุว่าเป็นลูกสาวเจ้าของบ้าน
โพสต์ทั้งคลิปโพสต์ทั้งข้อความระบุว่า

เสียใจที่สุดคือการที่ครอบครัวมาสร้างบ้านไว้ที่นี่
เราเลือกที่ดินแล้วเลือกหมู่บ้านไว้ดีแล้ว
ต้องการความสุขใจความร่มเย็นความสงบ
ก็เลยเลือกหมู่บ้านหน้าสวนหลวงรเก้า
จากบ้านที่สงบร่มเย็นทุกวันนี้มีตลาดใหญ่อยู่ที่หมู่บ้าน
รายล้อมบ้านหลังนี้ของเราถึงเก้าตลาดด้วยกัน
แถมมีลานจอดรถด้วยนะครับคุณผู้ชม

ดูภาพนี้ให้ดีนี่เป็นบ้านของคุณป้าครับ

เขียวเนี่ยบ้าน คือบ้านคุณป้าแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยคือที่จอดรถ
แล้วดูสิฮะตอนแรกไม่มีนะตอนนี้ตลาดหนึ่ง สอง สาม สี่จากในภาพประมาณสี่ตลาด

คุณป้าเขียวอยู่ลายล้อมแบบนี้
คือจะบอกว่าตรงนี้ที่ฉันไปวิ่งสวนหลวงรเก้าบ่อยนะ
ตลาดเยอะจริงรถก็เยอะด้วย
แต่ว่าเขามีที่จอดรถให้หน้าสวนก็มีที่จอด

ที่จอดสีน้ำเงินก็มีค่ะมีหลายที่เลยเหมือนกัน
ครับซึ่งเขาบอกว่ามันควรจะเห็นใจสงสารไหม
บอกว่าบ้านของหญิงสูงวัยน่าสงสารแค่ไหน

อีกทั้งก็มีพื้นที่ที่ระบุว่าเป็นที่จอดรถถึงสี่แห่ง
แต่ก็ระยะทางมันห่างกันกับตลาด
ซึ่งทำให้คนเนี่ยบางทีคนคิดว่าจะซื้อของแป๊บเดียว

อ้อมไปหลังตลาดไปจอดที่ลานจอดรถไง
คือต้องยอมรับลานจอดรถกับตลาดบางที่มันเดินไกลกัน
แต่ก็เดินหน่อยเถอะค่ะดีกว่าไปจอดหน้าบ้านคนอื่นเขา

ย้ำนะบ้านนี้ไม่ใช่บ้านร้าง

ก็อย่าไปจอดไม่ว่าจะเป็นบ้านคุณป้าคนนี้หรือบ้านใครก็ตามทีแหละ
คือเราต้องเข้าใจนะคะว่าตรงนั้นตลาดเยอะก็จริง

จะจอดก็จอดกำแพงที่ไม่ใช่ขวางหน้าประตูบ้าน
ถ้ามันไม่มีที่จอดจริงถ้าอยากจะเอาสะดวกจริง
ก็ไม่ควรที่จะไปรบกวนหรือว่าเดือดร้อนคนอื่นเขาด้วย